นี้หนูรัก
ต่อชีวิตวันนี้ขอมอบโอกาสให้กับครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น
ครอบครัวที่มีพ่อแม่คือครูและลูกคือนักเรียน
พวกเขาจะมารวมใจกันสู้เพื่อโรงเรียนนี้ที่เขารัก

และสนุกสนานไปกับความน่ารักของเด็กในโครงการพิเศษ
เกมต่อชีวิตโรงเรียนนี้หนูรัก
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัว
ที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเกมต่อชีวิตโครงการพิเศษโรงเรียนนี้หนูรักในวันนี้นะครับ
เป็นเรื่องราวของนักเรียนที่มีความสามารถด้านศิลปะวัฒนธรรมของภาคใต้
มีครูที่พร้อมในการให้องค์ความรู้ มีภูมิปัญญาท้องถิ่น แต่พวกเขาขาดสิ่งที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของการแสดงจะเป็นอะไรนั้น
ชมเรื่องราวนี้พร้อมๆกันครับ ว่ามาเอ่ยนี่ฉันจะเข้ามานั่ง นั่งแล้วจะรำโนรา รำสิบสอง
ถ้าพูดถึงไทยรัฐวิทยา ยี่สิบสาม เขาจะนึกถึงมโนรา
โรงเรียนนะคะตั้งอยู่หมู่ที่สองตำบลหานโพอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุง
เราเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสามจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก
มีนักเรียนทั้งหมดนะคะณปัจจุบันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก คนค่ะ
จุดเด่นของโรงเรียนนี้ใช่ไหมคะเราจะเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนเลยก็คือ
โชคดีค่ะ คือโรงเรียนอยู่ในชุมชนที่มีภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านมโนรา
โรงเรียนก็คือนำภูมิปัญญาที่มีมาต่อยอด

สิ่งที่เขาจะได้นอกเหนือจากความรู้
และคุณธรรมจริยธรรมที่ออกไปจากโรงเรียนแล้ว

ทุกคนจะรู้จักว่า
นักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบสาม นั้น
เด่นในเรื่องความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์

โรงเรียนมีชุมนุมหลายชุมนุมเลย
แต่มโนราจะเป็นชุมหนึ่ง

ครูต้อยและคุณครูเจนค่ะ
เวลาที่เราจะเริ่มเรียนรำโนรานะคะ
เราก็จะต้องมีการวอร์มร่างกาย
ถ้าว่าเราไม่ได้มีการวอร์มก่อนนะคะ
คือต้องฝึกทางง่ายก่อนตอนแรกคือดัดมือ
ได้เป็นนั้นค่ะให้ร่างกายเราปรับตัว
คือการรำมโนราเราต้องมีความอดทน

ตอนเที่ยงค่ะแล้วก็ ลำตอนห้าโมงเย็นค่ะ
แล้วหนูก็ปวดฉี่มาค่ะ
ถ้ามันอีไปก็คือมันทุกทอดมาทั้งชุดนะคะ

คืออย่าให้ออกมาให้ลำไส้ก่อนคือกดไว้
นักเรียนเขาก็จะมีความอดทนว่า

แล้วหนูก็กดแล้วหนูก็ลำเสร็จก็คือ
ใช่ค่ะคือรีบถอดชุดมาแล้วก็เข้าห้องน้ำค่ะ
คือสุดๆแล้วค่ะหนูก็กดค่ะ
อยากได้ชุดมโนราให้คุณครูกับพี่ๆครับ
อยากได้ชุดมโนรา
ที่ข้อออกแล้วก็ที่ไล่มันคาดค่ะ
แล้วก็ที่รอยยาไว้มันออกมาหมดเลยค่ะ
ทั้งไล่ทั้งออกหมดเลยมันเป็นคนละสีกันหมดเลยค่ะ
คือมันเก่านานแล้วค่ะ มันเก่าแก่มากค่ะ
ที่โรงเรียนชุดโนล่าก็จะไม่ครบคน
เล็กเกินไปบางคนก็จะใส่ไม่ได้ค่ะ
แล้วก็ชุโรล่ามันก็จะปนกันไม่ครบซี่ค่ะ

ทำไมโรงเรียนเราไม่มีชุดเหมือนโรงเรียนอื่นนะคะ
ทำไมถึงอยากได้ชุดใช่ไหมคะ
เหมือนที่บอกค่ะว่าโรงเรียนของเรา
ทุกคนจะมองว่าโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เป็นโรงเรียนที่มีความสามารถด้านมโนรา
มีคุณครูพร้อมที่จะสอน
มีชุมชนพร้อมที่สนับสนุน

แต่เราไม่มีอุปกรณ์เราไม่มีชุด
ชุดที่มีอยู่คือมันนานแล้วนะคะเป็นสิบปีแล้ว
เวลาได้ชุดเก่าๆพี่ก็จะเสียใจค่ะ
ถ้าได้ชุดมาใหม่จะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
ถ้าใส่แบบเก่าๆอะจะมาที่รำอยู่ดีๆก็หลุดขาดเลยพนันเลยค่ะ
คือมันเกิดปัญหาค่ะ
บางที่ลำๆแล้วก็มันหลุดอะไรแบบนั้นค่ะ
เนี่ยคุณครูพยายามแล้วแต่มันมันไม่ได้อะลูก

หนูว่าเป็นเด็กที่ตัวโตว่าเปื่อนๆนะคะ
ก็เลยมีความลำบากกันเพราะว่าชุดที่โรงเรียนที่พี่

ส่วนคนไหนที่ใส่ไม่ได้เราก็จะต้องหาโอกาสไปหยิบยืมหรือไปเช่ามาให้เขา
เพื่อให้โอกาสเขาได้รำร่วมกับเพื่อนๆให้ได้ในครั้งนั้นๆนะคะ
ถึงเวลาจะแสดงแล้วนะคะ ผอคะ
ชุดเด็กมันขาดอยู่ค่ะพี่ขอซ่อมก่อนนะคะ
แล้วบางครั้งชุดที่เราสวมไปเนี่ยนะ

ก็ช่วยกันทั้งคุณครูผอ.
ทุกคนลุมกันช่วยกันหมดเลยค่ะ
จนสามารถทำให้ผ่านพ้นวิกฤตตรงนั้น
เราได้ออกรำสู่สายตาของคนดูได้อะค่ะ
เรามีโอกาสได้ไปให้นักเรียนไปทำงาน
เปิดโลกการศึกษาสร้างปัญญาเด็กพัทลุง

เราต้องใช้นักแสดงมโนราเนี่ยเยอะ
ก็คุณครูต้อยซึ่งเป็นคุณครูที่รับผิดชอบ
ก็บอกว่าพอพี่ไปขอยืมชุดมาแล้ว
ปรากฏว่าเขาปฏิเสธพี่มา

พอรู้สึก คือคือ
ก่อนหน้านี้คือซ้อมอย่างดีทุกอย่างพร้อมหมด
เหลือแต่ชุดอย่างเดียวที่เราขาด

แต่ชุดมีแค่แปดชุดเองค่ะ
เพราะฉะนั้นในแต่ละครั้งที่เราไปรำ
เราก็จะต้องหาไปหยิบยืมบ้าง

ซึ่งค่าเช่าแต่ละครั้งชุดหนึ่งก็ตกประมาณห้าร้อยบาทนะคะ

เราทำยังไงก็ได้ให้เรามีชุดเป็นของตัวเราเองบ้าง
นั่นเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผอว่าทำก็ได้
ให้เด็กเขาได้ มีชุดสำหรับใส่เพื่อแสดง
ไม่ว่าจะเป็นงานไหนก็แล้วแต่ค่ะ
มาให้หนูและน้องได้ใส่ค่ะ
หนูมีโอกาสแล้วหนูจะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
เพื่อที่จะได้ชุดมโนราที่สวยกลับมาโรงเรียน

นอกเหนือจากจะเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นของภาคใต้แล้ว
ยังเป็นการต่อยอดให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียนด้วยค่ะ
ทั้งในส่วนของที่เป็นนักแสดงแล้วก็จะเป็นการร้อยลูกปัดมโนรา
ทั้งสองส่วนนี้นะคะเป็นการต่อยอดเพื่อนักเรียนสามารถนำเงินไปช่วยเหลือครอบครัวค่ะ
ถ้าหนูลอยเป็นแล้วหนูก็สามารถสร้างรายได้ครอบครัวแล้วก็ตัวเองได้ค่ะ

หนูสัญญาว่าหนูจะตั้งใจเล่นเกม
และนำชุดมโนราให้พี่น้องได้ใส่ค่ะ

ก็จะจึงแค่การแบดที่ความสงุนชัวร์

กลับไปด้วย

กลับไปด้วย

กลับไปด้วย

กลับไปด้วย

กลับไปด้วย
กลับไปด้วย

กลับไปด้วย
กลับไปด้วย

ขอต้อนรับคุณครูนะครับแล้วก็นักเรียนนะครับจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบสาม วัดโคกโหนดจังหวัดพัทลุงครับสวัสดีอีกครั้งครับ
เก่งมากเลยเมื่อสักครู่นี้เป็นการแสดงในชุดอะไรครับ อ่า
นายพรานจับโนราค่ะ พรานบุญค่ะ จับ โนรา ก็คือพรานบุญนั่นเองพรานบุญจับโนรา
เห็นป่ะฮะที่ถ้าที่น้องมโนลาลงไปอาบน้ำกันแล้วพานบุญมาแอบดูชอบแอบดูนะพวกเราเนี่ยนะ
การแสดงนี้ฝึกมานานไหมผอ แล้วใครเป็นคนสอนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโนรา หนึ่งสัปดาห์ค่ะ
ครูต้อยนาฏศิลป์เหรอครับ ค่ะเอกวิชาเอกนาฏศิลป์ค่ะที่เรียนมา
ครูสอนที่นี่มากี่ปีแล้วครับ สอนมาทั้งหมดเกือบจะสามสิบปีแล้วค่ะ
และส่วนครูอ้อยล่ะครับ ค่ะก็จะเป็นส่วนของช่างแต่งหน้าค่ะให้เด็ก
ค่ะแล้วก็จะเป็นช่วยแต่งตัวนิดหน่อยค่ะ เวลามีงานแต่ละทีต้องตื่นมาแต่งกันตั้งแต่กี่โมง
ก็บางทีก็ตีหนึ่งตีสองอะค่ะ แล้วไม่มีงองแงกันบ้างเหรอครู?
เด็กๆตื่นเร็วกว่าครูค่ะ เด็กๆจะน่ารักมากแล้วก็ ไม่ที่ผมถามว่าครูงอแงไหม
ส่วนเครื่องแต่งตัวเห็นบอกว่ามาจากไหนฮะอันนี้เอามาจากหลวงพ่อที่วัดหรือเปล่าคะลูก
ยืมมาหลวงพ่อท่านให้มา นั่นไง

อันนั้นเป็นงบประมาณของทางโรงเรียนที่เราสร้างไว้ประมาณ สิบเก้า ปีแล้วค่ะ
ส่วนใหญ่ตรงส่วนไหนที่มันชำรุดครับครู

พอมันหลุดขาดแล้วก็จะเหมือนโดมิโน่เลยค่ะ

นี่เห็นเลยเล็บนางเล็ก
นางก็เลยต้องเอาไอ้นี่พันไว้

แล้วมีอะไรตรงส่วนไหนอีกไหมครู
ค่ะแล้วก็มีที่เป็นพวกลูกปัดที่อยู่ที่ผ้าห้อยอะไรแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าเวลารำไปหัวเข่าบ้างอะไรของแกจะไปทับมันก็จะหลุดอะค่ะ
มีเหตุการณ์ที่บอกเวลาจะขึ้นเล่นแล้ว
ตอนนั้นหนูจะขึ้นลำแล้วค่ะ

คุณครูก็เลยต้องมาช่วยกัน

กังวลไหมลูกเวลาแสดงไปแล้วลำไปอย่างนี้
กังวลค่ะ หนูกังวลว่าชุดมันจะหลุดค่ะ
ซอดนี่ก็ใหญ่กว่าหัวเด็กมากเลยนะครู

เพราะว่าขนาดไม่เท่ากันนะคะ
เวลาที่เราเจอนอกจากชุดจะพังแล้วเครื่องจะพังแล้วมี
มีอะไรอีกไหมครับเกี่ยวกับเรื่องการแสดง
ค่ะก็อุปสรรคก็คือเด็กๆเนี่ยนะคะ
เมื่อนุ่งผ้าแล้วมันนาน
ก็จะมีการปวดฉี่
อย่างน้องการ์ดเคยเจอเหตุการณ์ที่ว่า
แกปวดฉี่ขึ้นมาในขณะแสดงก็สงสารมาก
มันเป็นยังไงลูกน้องการ์ดไหนเล่าให้ฟังสิ
ก็คือหนูได้รำตอนห้าโมงเย็นค่ะ
แล้วก็ครูแต่งชุดให้หนูตอนเที่ยงค่ะ
แล้วหนูก็ตอนนั้นคือตอนที่จะไปรำแล้วก็บวกกับความตื่นเต้นด้วยค่ะ
แล้วมันก็รู้สึกปวดฉี่ค่ะ
อย่างนี้ตลอด กระปี้กระไปอย่างนี้ค่ะ
คือพยายามกดอย่าให้ฉี่เราเนี่ยออกมาค่ะ
ผมเห็นแล้วล่ะครับผอว่าเครื่องเนี่ยจะเก่ามาก
เพราะฉะนั้นเด็กมันก็จะขาดความมั่นใจ
เคยไปเจอกับโรงเรียนอื่นไหมครับ
ถ้าเกิดว่าต้องไปเจอโนลาด้วยกันอะไรอย่างนี้
พอเจอเสร็จปุ๊บเด็กเขาก็จะมองแล้วมาบอกคุณครูว่า
คุณครูค่ะดูชุดโรงเรียนนั้นสิ
ทำไมของเขาสวยจังเลยเมื่อไหร่เราจะมีแบบนั้นบ้าง
ฟังแล้วก็สะท้อนใจนิดนึง
บอกว่ารอก่อนนะลูกเดี๋ยวเราต้องมีโอกาส

เวลาเขาไปแสดงชุดที่เขารำอะค่ะ
มันมีน้อยแต่เด็กที่เราซ้อมมันเยอะ

แล้วเขาได้คำตอบมาว่า

เพราะเราเป็นผอโรงเรียนที่ต้องดูแลทุกอย่าง
แต่พอเราไม่สามารถจัดการอะไรได้มันเสียใจค่ะ
พอครับจริงแล้วคิดว่าโนราเนี่ยมีประโยชน์กับเด็กไหม?
จะช่วยพัฒนาเขาได้ในหลายเรื่องเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฝึกสมาธิ

แล้วก็การมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน

เขาจะต้องมีวินัยในการฝึกซ้อม

คือไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะมารำได้เลย
มันต้องฝึกตัวมันต้องมีการวอร์มร่างกาย

เห็นบอกว่าทางโรงเรียนของเราเนี่ย
ก็มีโครงการที่จะหารายได้เสริมให้กับเด็กด้วย

ตอนนี้โรงเรียนกำลังทำเพจของโรงเรียนนะคะ

เพื่อที่จำหน่ายเป็นรายได้ของโรงเรียน

ก็ฝากกันด้วยนะครับ
เห็นบอกว่าทางโรงเรียนเนี่ยนะ
ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาในเรื่องของการแต่งกาย

แต่ก็มีฝีไม้ลายมือในการแสดงโนราของเด็ก

เขาได้รับรางวัลมาด้วยใช่ไหมฮะ
เป็นถ้วยพระราชทานที่ว่าจัดแข่งขันในระดับจังหวัดพัทลุงอะค่ะค่ะ
แล้วต่อมาก็คือที่ภูมิใจ
แล้วก็ปราบปลื้มใจมากก็คือ
ได้รับโอกาสจากมูลนิธิหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
ให้เด็กๆได้มารำมโนราร่วมงานเทิดพระเกียรติ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ภูมิใจนะผมก็ภูมิใจนะครับ
วันนี้จริงแล้วเนี่ยที่มาเกมต่อชีวิตเนี่ย

เป้าหมายก็คืออยากได้ เอ่อ

เพื่อไปจัดหาจัดซื้อชุดลูกปัดมโนรา
เพื่อที่จะให้นักเรียนเขาได้มีชุดสำหรับแสดง
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เป็นอุปกรณ์
ก็จะให้นักเรียนเขาได้ฝึกร้อย
จะได้หารายได้ระหว่างเรียนได้ด้วยค่ะ

แต่วันนี้ต้องทำไปตามกติกา

นักแสดงที่ขาดเครื่องแต่งกายก็เหมือนนักรบที่ขาดเสื้อเกราะและอาวุธ

ให้พวกเขาได้สืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมนี้
ให้สมบูรณ์ที่สุดในทุกด้าน
ด้วยการพิชิตโจทย์คำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ

ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีที่สำคัญของคุณครูและนักเรียน
จากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบสาม จังหวัดพัทธลุง
ที่จะมาสู้เพื่อชุดมโนราของพวกเขา
ด้วยการพิธีโจทย์ให้ถูกต้องสี่ข้อครับ
ถ้าทำได้หนึ่งข้อรับอุปกรณ์สำหรับทำชุดมโนราสามชุด
ทำได้สองข้อรับอุปกรณ์สำหรับทำชุดมโนราห้าชุด
ทำได้สามข้อรับอุปกรณ์สำหรับทำชุดมโนราเจ็ดชุด

รับอุปกรณ์สำหรับทำชุดมโนราเก้าชุด

ตู้ พร้อมที่จะสู้เพื่อโรงเรียนไหมครับ

แล้วเก็บที่เหลือเอาไว้ให้กับสมาชิกของเรา

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งโรงเรียนไทยรัฐวิทยายี่สิบ
เรื่องที่สองเกมร้อยลูกปัด
เรื่องที่สามเกมเดินกระสอบ
เรื่องที่สี่พงศิษฐ์คัมภีร์
เรื่องที่ห้าสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดพัทธลุง
ขอเลือกเรื่องพงศิษฐ์คัมภีร์ค่ะ

แล้วก็ติดตามผลงานอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
ติดตามมาตั้งแต่พี่ปูกี่ขวบครับ
น่าจะเป็นคุณครูตอนประมาณสักเจ็ดขวบได้ค่ะ
แสดงว่ามาสายแนวเพื่อชีวิต
แต่ว่าพี่ปูคือในดวงใจเลย
ใช่ค่ะเป็นนักร้องที่อยากจะเขียนจดหมายหา

รู้สึกว่าปราบปลื้มแล้วก็อยากจะเจอคนนี้มากค่ะ

ศึกษาข้อมูลพี่ปูมาบ้างไหม?

ทำให้เต็มที่นะครับ พร้อมไหมครับ ได้ค่ะ พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วโจทย์สำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อมูลใดไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องของพงศิษฐ์คัมภีร์
ตัวเลือกที่หนึ่งอัลบั้มแรกชื่อถึงเพื่อน
ตัวเลือกที่สองเพลงสุดใจอยู่ในอัลบั้มเสือตัวที่สิบ
ตัวเลือกที่สามเกิดเดือนพฤศจิกายน
ตัวเลือกที่สี่เกิดที่จังหวัดหนองคาย
ค่ะ ครูเริ่มฟังเพลงของพงษ์สิทธิ์ คำภีร์ตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ
พี่ปูก็คือแรงบันดาลใจที่สำคัญที่สุด
และเชื่อว่าคำถามข้อนี้เป็นคำถามที่คุณครูมั่นใจมาก

ขอเลือกข้อที่สองเพลงสุดใจอยู่ในอัลบั้มเสือตัวที่สิบเอ็ดค่ะ
ตัวเลือกที่สองเพลงสุดใจอยู่ในอัลบั้มเสือตัวที่
ยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แล้วมีที่ไหนอีกลูกที่ไหนอีกสวยสวย

มีดอกบัวบานเต็มเลยค่ะ
แล้วมีอะไรเด่นอีกในทะเลน้อยมีอะไรเด่นอีก
มีสัตว์หนึ่งหนึ่งชนิดค่ะ
โอ้โหมองหน้าลุงเต็มเลยสัตว์

ควายที่ทะเลน้อยมันมันแตกต่างจากควายที่อื่น

ก็คือควายที่จะเลน้อยก็จะอยู่ในน้ำค่ะ

แล้วอยู่ในนั้นเนี่ยนะครับบางทีผุดดำน้ำเล่นกันใช่ไหม

เขาเล่นกันเป็นจริงเป็นจังมาก

ก็มีโอ้โหนกนานาพันธุ์เลยใช่ไหมลูก
แล้วก็หนองบัวแดงใช่ไหมมันเป็นบัวอะไรบัวแดงป่

กว้างใหญ่มากเลยเป็นทะเลทะเลน้อยนะครับ
สวยงามมากนะฮะอยากกันไปเที่ยวกันนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วนะครับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หากอยากไปดูควายน้ำที่ทะเลน้อย
ควรไปในช่วงเวลาใด
ตัวเลือกที่หนึ่งมีนาคมถึงพฤษภาคม
ตัวเลือกที่สองมิถุนายนถึงสิงหาคม
ตัวเลือกที่สามกันยายนถึงพฤศจิกายน
ตัวเลือกที่สี่ธันวาคมถึงกุมภาพันธ์
หนูไปทะเลน้อยมาห้าครั้งได้แล้วค่ะ
หนูไปดูดอกบัวกับควายค่ะ

หนูได้สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับทะเลน้อยค่ะ

ขอเลือกข้อที่ สี่ค่ะ
เดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ค่ะ
ตัวเลือกที่สี่ธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จะเลือกเรื่องไหนให้ดาด้าครับลูก

เรื่องโรงเรียนไทยรัฐวิทยายี่สิบ

และเรื่องเกมเดินกระสอบ

ขอเชิญดาด้า มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ ค่ะ
ดาด้าเคยร้อยลูกปัดไหม

บางทีก็ร้อยเร็วค่ะถ้ารู้
แต่ว่าถ้าไม่รู้ก็ร้อยช้ากว่าเพื่อนมากค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

แล้วมีกระบอกไม้สำหรับลำเลียงลูกปัดไป

เพื่อนคนไหนอยากจะช่วยเชิญด้านหน้าเวทีเลยครับ

ถ้าพร้อมแล้วโจทย์กฎิกาสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

ปัดจำนวนห้าเส้นภายในเวลาสามนาที
หนูลอยลูกปัดมาตั้งแต่ชั้นปห้าค่ะ

และหนูก็มีหน้าที่ร้อยปิ้งคอ
ได้รายได้ประมาณหนึ่งร้อยบาท

ห้าเมตรห้าเมตร
ทีละห้าเมตร
สามนาทีนะฮะสามนาทีห้าพวงนะครับ
เ
ได้มั้งยังลูกห้าพวงนะครับ

ขอให้โชคดีนะครับกับเกมนี้นะฮะ

เอาล่ะขอบคุณผู้ช่วยด้วยครับขอบคุณครับ
ดาด้าเหลือน้องบอสกับพอนุษย์
ดาด้าจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปลูก
น้องบอสค่ะ น้องบอสนะแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องบอสครับ

นอกจากเราจะต้องชนะแล้วเนี่ย

ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

เดินกระสอบเฉยมันจะมันจะเฉยไป

มาขอเชิญเพื่อนๆมาเป็นผู้ช่วยครับลูกมา
ท้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับฟังโจทย์และกติ

จะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อหรือไม่

เกมต่อชีวิต
มาถึงวินาทีที่สำคัญแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ

ครูและนักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
จังหวัดพัทธลุงจะได้รับอุปกรณ์สำหรับทำชุดมโนราไปได้หรือไม่นะครับ
ทำได้หนึ่งข้อรับอุปกรณ์สำหรับทำชุดมโนราสามชุด
ทำได้สองข้อรับอุปกรณ์สำหรับทำชุดมโนราห้าชุด
ทำได้สามข้อรับอุปกรณ์สำหรับทำชุดมโนราเจ็ดชุด
ทำได้ทั้งหมดสี่ข้อรับอุปกรณ์สำหรับทำชุดมโนรา
เก้าชุดและตู้โชว์หนึ่งตู้

ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะครับจากเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดพัทลุงครับ

ครัวแต่งตัวให้นัวมันเก่าแก่มากค่ะ
ถ้าใส่แบบเก่าๆอะจะมาที่รำอยู่ดีๆก็หลุดขาดเลยพันนั้นเลยค่ะ
คือมันเกิดปัญหาค่ะ

หากอยากไปดูควายน้ำที่ทะเลน้อย
ควรไปในช่วงเวลาใด

เดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์

ถูก
อยากได้รางวัลสูงสุดจากทางรายการนะครับ

ถึงจะได้รางวัลสูงสุดจากทางรายการกลับไปนะครับ

ก

หากอยากไปดูควายน้ำที่ทะเลน้อยนะครับ
ควรไปในช่วงเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์นะครับ

รับอุปกรณ์สำหรับทำชุดมโนลา

ผมจะเลือกเฉลยเรื่องต่อไปนะฮะจากเรื่อง

เป็นส่วนของช่างแต่งหน้าค่ะให้เด็กๆค่ะแล้วก็
จะเป็นช่วยแต่งตัวนิดหน่อยค่ะบางทีก็ตีหนึ่งตีสองอะค่ะ คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือข้อมูลใดไม่ใช่
ข้อมูลที่ถูกต้องของพงศิษย์คัมภีร์นะครับ
สูงสุดนะฮะต้องถูกทั้งหมดสี่ข้อนะครับ
เพลงสุดใจนะครับอยู่ในอัลบั้มเสือตัวที่สิบเอ็ด
ไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องของพงศิษยคัมภีร์นะครับ
เพลงสุดใจเนี่ยอยู่ในอัลบั้มมาตามสัญญา
เพราะฉะนั้นทำไปได้แล้วครับคุณผู้ชมครับ

รับอุปกรณ์สำหรับทำชุดมโนราห้าชุด
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะครับจากเรื่องเกมเดินกระสอบครับ
คือมันเป็นเด็กที่ตัวโตกว่าเพื่อนเพื่อนนะคะ
ก็เลย มีความลำบากกันเพราะว่าชุดที่โรงเรียนที่พีพีรุ่นที่เขาออกไปแล้วที่เขาทำนั้นมันจะมีชุดเล็กอะ
เพราะหนูอาศัยไม่ได้ค่ะ
หนูรู้ค่ะว่าครูต้อยอยากได้ชุดมโนรามาให้หนูๆและน้องๆได้ใส่ค่ะ
หนูมีโอกาสแล้วหนูจะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
เพื่อที่จะได้ชุดมโนราที่สวยๆกลับมาโรงเรียน
สำหรับเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็คือ
เดินกระสอบไปส่งหนังสือจำนวนยี่สิบเล่ม

ทำได้หรือไม่ได้ครับ

น้องบอสและเพื่อนพ้องน้องพี่ของพวกเขานะฮะ
ใช้เวลาไปทั้งสิ้นครับสองนาทีสิบแปดวินาทีครับ

รับอุปกรณ์สำหรับทำชุดมโนราเจ็ดชุด
อะถ้าไม่พอต้องมาลุ้นกันต่อครับ
ข้อที่เหลือครับจากเรื่อง
เกมร้อยลูกปัดครับ
เล็กเกินไปบางคนก็จะใส่ไม่ได้ค่ะแล้ว
สำหรับเรื่องนี้นะฮะก็คือ
ลำเลียงและร้อยลูกปัดจำนวนห้าเส้น
ภายในเวลาสามนาทีดาด้าและเพื่อนๆทำ

ได้เลี้ยงครู
เวลาว่าสามนาทีใช้เวลาไปทั้งสิ้นสามนาทีครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ มีรอยยิ้มทั้งน้ำตาแล้วครับทำไปได้แล้วสี่ข้อครับ
รับอุปกรณ์สำหรับทำชุดมโนลาเก้าชุดและตู้โชว์หนึ่งตู้
และผู้สนับสนุนใจดีที่สุดนะครับก็คือน้ำจิ้มซุกี้สูตรควางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
สนับสนุนอุปกรณ์สำหรับทำชุดมโนราให้กับคุณครูและนักเรียน
จากโรงเรียนไทยราชวิทยา ยี่สิบสาม จังหวัดพัทลุง
รวมมูลค่าทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นบาท
ดีใจด้วยนะครับผอครับมีอะไรอยากจะกล่าวสักนิดไหมครับ

ก็ต้องขอขอบคุณทางพันท้ายนรสิงห์นะคะ แล้วก็รายการเกมต่อชีวิต
ที่ได้มอบโอกาสดีๆ ให้แก่นักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบส
วัดโคกโหนดจังหวัดพัทลุงนะคะ พวกเราขอสัญญาว่า
จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่นักเรียนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกันครับ
คุณผู้ชมครับถ้าอยากช่วยกันดูแลโรงเรียนนะครับ
ก็สามารถติดต่อกับทางโรงเรียนได้โดยตรงนะครับ
หรืออีกหนึ่งวิธีก็สามารถร่วมบริจาคให้กับมูลนิธิไทยรัฐนะครับ
สนับสนุนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศไทยได้เช่นกัน
วันนี้ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับ
และวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิง

คุณผู้ชมสามารถติดตามความน่ารักความสมัครสมาน
สามัคคีของคุณครูและนักเรียนจากโรงเรียนต่างได้ในเกมต่อชีวิต
โครงการพิเศษโรงเรียนนี้หนูรักได้ตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ
สิ่งที่อยากจะปรับปรุงก็จะเกี่ยวกับโรงอาหารโดยเฉพาะในเรื่องของโต๊ะแล้วก็เก้าอี้
เก้าอี้มันเก่ามากเลยค่ะแล้วนั่งลงไปอะ
ขามันหักหงายหลังชามข้าวล่วงลงมาโดนด้วยค่ะ

เดินสามขานำแป้งไปเทให้หมดค่ะ
ภายในเวลาสามนาทีทำได้หรือไม่ได้ครับ

โรงเรียนนี้หนูรัก
โรงเรียนดูรัก